กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสดจริงถึงตัว
เมื่อเช้านี้ในบันเทิงไทยรัฐเราส่งทีมข่าวของเรานะคะเกาะล้อรถสปอร์ตของไฮโซสาวม่านฟ้าไป
หรือจะตามไปที่ไหนไม่รู้เหมือนกันไปดูกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะบอกเลยเมื่อเช้านี้เราบุกประชิดตัวไฮ

ตอนโตมาปุ๊บเปลี่ยนสไตล์นั่งรถสปอร์ตซะอย่างนั้นนะคะ
พร้อมกับเธอโต้ข่าวลือว่ามีแบ็คดี
ธุรกิจเติบโตไปไกลถึงดูไบด้วย

เลยแล้วนี่อะไรคือรถสองแถวม่านฟ้า
อันนี้ก็คืออันนี้เป็นเป็นเอ่อวินรถสองแถว
เป็นสัมประธานรถสองแถวของที่บ้าน
วันนี้ก็มาตรวจงานตามปกติ
แล้วที่เขาว่าตอนเด็กอะ นั่งรถสองแถวไปเรียน
จริงหรือเปล่า จริงเห รอคะเป็นเรื่องจริงค่ะ เป็นเรื่อง จริง
ก็ทำ สองแถว ทำไมนั่ง สองแถว ไม่ได้ไฮโซเขานั่ง รถสองแถวได้เหรอ

ธุรกิจรถสองแถวเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นธุรกิจใหม่นะ
ทำมาประมาณเป็นสิบสิบปีแล้วอะ
ธุรกิจรถสองแถวไม่ต้องมีการโปรโมท
โฆษณาว่าสวัสดีค่ะเชิญมาขึ้นรถสองแถวนะ

นี้ม่านฟ้าถามตรงเลยเราก็เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะ
ตัวเล็กหุ่นบางขนาดนี้
มีแบ็คที่ไหนพูดมาเลยดีกว่า

ที่ไหน back นี่คือ backdrop อะไรข้างล่างข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ

ม่านฟ้าไม่จำเป็นต้องมีผู้สนับสนุนนะคะ
มีแค่ผู้ใหญ่ที่ให้ความเอ็นดูก็พอแล้ว

ไม่มีไม่มีโอ๊ยถ้าทำ ธุรกิจ ขนาดนี้เลยไม่มียืนยัน
ไม่ต้องผู้ชายเลี้ยงไม่ต้องมาเรียกฉันว่าม่านฟ้าเลยอะ

ไม่ใช่แค่ดังแค่ว่าความรวยความแบบประโคมคือสรุปว่าตอนนี้อาชีพของชีก็คือมีเรื่องรถสองแถวด้วยมีธุรกิจรถสองแถวด้วยอันนี้เป็นธุรกิจของ
ครอบครัวอยู่แล้วแล้วตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามแล้วก็อีกหลากหลายธุรกิจ งั้นถ้าเกิดว่าแสดงว่าเห็นเธอ

แสดงว่าเป็นธุรกิจของครอบครัวเธอหรือเปล่าอะไม่รู้เดี๋ยวว่า